เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอ้ยสร้อยสร้อยอะไรเนี่ย
สร้อยเจเจแปนนะ เจแปนสไตล์ เจเจแปน เจแปนอ๋อแต่นี่ห้อยสร้อยมงสร้อยมุกกันเนาะ
คุณไม่ใส่บ้างเหรอ ไม่เอา ใส่แล้วเหมือนลีน่าจังฉันเคยลองมาใส่แล้ว

เขาประกาศออกมาว่ายังไงนะคุณแอง จี้ นี่คุณคุณเป็นอะไรคุณใส่ชุดอะไรเนี่ยเขี่ย เขี่ยมาซะ
คุณใส่ชุดอะไร เขาบอกอากาศหนาวจะมาใช่ไหมไหนล่ะแองจี้ฉันร้อนร้อน
วันนี้คุณแม่ยังไม่หนาวเลยคะ วันนี้คุณแม่ไม่หนาวเลยเหรอ ไหนอะไรคือหนาว
เขาหนาวกันวันที่สามสิบเอ็ดธันวาจะหนาวมากนะคุณแม่อะไรนะสามสิบเอ็ดธันวา
ใครพูดคำว่าหนาวอีกก็จะตบปากอีกคนนึงละอะไรคือคำว่าหนาว อะไหนบอก คุณแม่เออยังไง
ช่องยี่สิบห้าเนี่ยเขาจะหยุดหรือไงจริงหรือเปล่า
เชิญค่ะลูก ยังไง โห ฉันก็เป็นลูกจ้างแล้วฉันจะไปตอบ อะคุณก็ต้องตอบนี่ขนาดคุณไม่ตอบนะ
มดดำน่าจะรู้เยอะใช่ไหม อ่าฮะ เนี่ยคุณตอบสักขนาดเนี้ย แล้วคุณบอก
ฉันไม่ใช่เจ้าของฉันจะมาตอบ คือชาวบ้านบอกว่าโอ้ยมึงตอบขนาดนี้ทำไม
เอาง่ายเปลี่ยนเปลี่ยนผู้บริหารอย่างแรกก็คือจะแบบว่าคุณบอยทะกลเกียรติวีรวรรณ
ทีมงานเราก็ต้องบอกว่ามันมีการปรับเปลี่ยนปุ๊บก็จะต้องมีคนที่อยู่
แล้วก็คนที่ไป ปรากฏเมื่อวานก็เป็นการแจ้ง การแจ้งนะฮะการแจ้งตามแบบว่าตามกฎระเบียบ ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งก็หลายคนก็ไม่ได้ไปต่อเป็นทีมข่าวเพราะต่อไปนี้ก็เอาง่ายเราไล่จากทีมข่าวก่อน
แล้วก็ มันก็จะมีอีกหลายส่วน ถามว่าช่องอย่างที่ข่าวออกไงนะ ครับ
หลังสามสิบเอ็ดธันวาช่องจะจอดำเลยหรือเปล่ายุติการออกอากาศด้วย
ไม่มีการยุติการออกอากาศแม้แต่วินาทีเดียว ทุกอย่าง ยังเหมือนเดิม
ละครเรายังทำใหม่เจ็ดวันคนที่ทำละครก็โอเคล่ะก็จะเป็นของคุณสถาพรพิธา
พี่ถาจะเป็นคนรับผิดชอบของละครเจ็ดเจ็ดเจ็ดตอนนะฮะ เจ็ดวัน เจ็ดวัน เจ็ดตอนหรือเจ็ด เจ็ดวัน
แต่กี่เรื่องเดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเอทามาทำละคร
ครับ นะฮะ พี่ชอตก็ยังทำละครอยู่ก็ป้อนเหมือนเดิม แล้วพี่ชอตอะ ก็ป้อนเหมือนเดิม
ครับ อืม อะ ยัง ฮะ Club Friday ของพี่ชอตก็ย้ายไปอยู่อมรินทร์ อ้าวแล้วไอ้ข่าวที่ออกมาคืออะไร อ่าฮะ
Club Friday ละคร ก็ย้ายไปอยู่ช่องวัน ครับ คุณน่ะย้ายไปอยู่ช่องไหน
ฉันเกิดที่แกมมี่ฉันก็อยู่แกมมี่
ผมอยากจะผ่าท้องไปถึงคอจริงๆเลยว่า เป็นไง
ขนหน้าแข้งเจ้านายมันมีกี่มีกี่คน

ลูกของอากู ไม่ใช่ อีบ้า
ไม่เกี่ยว ลูกสาวคนโตหรือเปล่า อีบ้า ก็สรุป มดฟ้าหรือเปล่า

ไม่ใช่คุณคุณเอาทุกที่ก็เขาติดต่อ คุณเราคุณไม่คุณไป

คนโทรหาคุณเนี่ยอยู่ในวงการเธอเยอะสุดใช่ไหม

เขาจะออก เขาจะออกแล้วนะ
เขาจะออกไปอยู่กับไทยรัฐ
สรุปขออนุญาตบอกเลยกันนะฮะว่า

พนักงานกินเงินเดือนเขาเนี่ยแหละทุกคนเนี่ย
พนักงานกินเงินเดือนแล้วคุณไปทำงานที่นู่นที่นี่ทำไม

อยากจะให้ฉันทำอย่างนั้นอยู่นะ ไม่มันก็เรื่องจริง

กินเงินเดือน การเป็นพนักงานกินเงินเดือนคุณต้องไปอยู่ที่ที่ช่องของคุณ

ใช่แต่ก็รับงานเขาอิสระรับงานที่อื่นได้

โอ้โหมันเกี่ยวไหมล่ะ

วันนี้ทั้งพี่บอยทั้งพี่ถานั่งดูอยู่เนี่ยมึงเกรงใจ
ครับพี่ถาครับนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ
ต้องดึงกลับไปอยู่ที่ช่องนะฮะ
ไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วครับ โห

ก่อนแฉยังมีละคร
รายการที่เราผลิตก็จะมีมากขึ้น

ส่วนอันนั้นก็ส่วนกับข่าวที่ออกมาที่เขาว่าขาดทงขาดทุนแล้ว

จริงก็มีรายการเพิ่มขึ้น

วันนี้มันเริ่มหนาวแล้วครับผมเนี่ย

แต่พี่เช้าก็มีรายการ อยู่ทุกอย่าง อยู่ทุกอย่าง คนอยู่กัน

เพราะฉะนั้นไม่เป็นไปตามข่าวลือ
แต่ถามว่ามีการปรับเปลี่ยนองค์กรไหม

แล้วที่จองโฆษณาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม

ถูกต้องสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามา

นางไปเทคมาแล้ว อีบ้าอีชั่ว ครับผม ครับมดดำสามแสน
ค่าเช่าสองพัน อีชั่ว นั่นแหละ
ก็ตามนั้นแหละ นะฮะเดี๋ยวนะจะทำเป็นหัว

ที่คุณรอคอยกันเห็นแน่นอนอะไรนะฮะ
ละครวายจะไปอยู่ที่ช่องวันไม่ได้ใช่ไหมคะ
สิงโตไบรวิน น้องทอย
อะไรอย่างเงี้ย มดดำเห็นเห็นมดดำนะ

เล่นได้ จริงป่ะ คุณเล่นเรื่องอะไร นี่เป็นไงไม่บอก
ขับไปเดย์นี่ใช่ไหมชีวิตคุณเองใช่ไหม

โอ้โหผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ครับผม

ต้องการเรียกใช้บริการไปเล่นเป็นผัวบอกนะ

ติดตามกันนะฮะก็แน่นอนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้ว

ข่าวของข่าวใส่ไข่บทไปสิบนาทีแล้ว
ไปเรื่องแรกวันนี้นะฮะนี่เรื่องแรกนะเรื่องแรกนะครับ
คือมีกรณีของหนุ่มคนหนึ่งนะครับ
บุกเดี่ยวไปชิงเงินนะครับได้เงินไปห้าแสนบาท

นี่ครับก็จะมีชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับเดินเปิดเข้ามา
ปุ๊บเนี่ยชักปืนออกมาจากกระเป๋าที่สะพายข้างนะฮะ
แล้วก็จ่อไปที่พนักงานเห็นไหมครับพนักงานก็ตกใจวิ่งหนีนะครับ
หลังจากนั้นพนักงานหญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ก็มุดเข้าไปอยู่ข้างใต้ ฮะ
เนี่ยนะฮะ คนร้ายก็พยายามบอกว่าให้เอาเงิน มานะครับอืม
ฝั่งพนักงานหญิงอีกคนนึงก็พยายามเปิดแล้วบอกว่ามันมันไม่มีนะ
โทษนะครับพนักงานชายคนเปิดบอกมันไม่มี ครับ
ที่เห็นอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะพนักงานชายแล้วถือถุงก๊อบแก๊ปมานะ

เขาบอกมันไม่มีเงินจริงปรากฏคนร้ายเนี่ยนะฮะก็เลยลื้อเป็นเหมือนกับฉากคลิกทิ้งไป
แล้วตัวเขาเองก็ปีนข้ามเข้ามา อ่าเดี๋ยวดูนะ นี่ ปีนแล้วปีนไม่ขึ้นนะฮะ ปีนไม่ขึ้นนะ ครับ นี่ฮะ ปีละอืม
นี่นะครับปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาเสร็จปุ๊บลงมามาเปิดที่เคาน์เตอร์แรกก่อน เดี๋ยวดูนะฮะ อ่า ฮะ
เปิดเคาน์เตอร์นี้มีเงินหยิบไปปุ๊บเดี๋ยวจะไปเปิดอีกเคาน์เตอร์หนึ่งจะไม่มีเงินแล้วไปเปิดอีกเคาน์เตอร์หนึ่งถึงจะได้เงิน ครับ
เคาน์เตอร์นี้ของเป็นที่ผู้ชายคนเมื่อกี้นั่งอยู่ไม่มี เห็นไหมฮะกระเถิบมาอีกเคาน์เตอร์หนึ่ง แล้วก็ไปเปิดอ่า นี่เจอ เงินอีก อ่า บอกไม่มีเงิน ฮะ โหนี้เยอะสุด
คือรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่แสนเก้าหมื่นกว่าบาทเกือบห้าแสนบาท ครับ
หลังจากนั้นคนร้ายก็ลอยนวลนะฮะเดินออกไป แล้วก็ข้ามถนนไปเรียกแท็กซี่นะครับ อือฮึ
ปรากฏว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะเป็นปืนปลอมนะฮะ ครับ
ไปพบว่าถูกทิ้งเอาไว้เนี่ยห่างจากธนาคารที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตร อ๋อ
ผมก็เลยไม่เห็นไม่ได้สังเกตว่าใครที่เข้าไป เนี่ยนะฮะตรงนี้ก็คือตามจับกันอยู่
อุกอาจ มากครับ ครับ ผม นะครับ อุกอาจอุกอาจ อุกอาจ เนี่ยนะฮะก็เป็นชายคนหนึ่งนะครับ
เขาเชื่อว่าอายุประมาณสักสี่สิบห้าสิบปี
แล้วก็มีการไปตรวจสอบลายนิ้วมือเรียบร้อย
เดี๋ยวจะมีการไปเทียบประวัติอาชญากรรม

ที่ธกสบางบอน นะฮะอืม

นะฮะโอ้ตำรวจเก่งมากแป๊บเดียวจับได้เลย

คือตอนนี้กำลังแบบรวบรวมพยาหลักฐานอยู่นะฮะ
กำลังไปตามล่าอยู่ตามหากล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
ครับผม นะฮะเดี๋ยวฉันจะต้องฝึกไว้
วันนี้แบบว่าสมมุติเราพูดเอกสารผิดเดี๋ยวเราอีกเบรกหนึ่ง
เรากลับมาต้องขอโทษเหมือนรายการข่าวตอนเที่ยง

จะต้องฝึกการมีจริยธรรมนั่น

รับผิดชอบเป็นการรับผิดชอบ

นี่คุณนั่งดูผมด้วยนะเนี่ยผมก็ดูคุณผมดูคุณเหมือนกันดึกๆผมดูคุณตลอด

เอ้าอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ฮะ
เราก็จะเห็นว่าเหมือนแบบว่ามีคนยิงมีคนยิงมีอะไรกันเกิดขึ้น
ตอนนั้นคนก็ไปดูข่าวกันหมดเลยว่าเกิดอะไรคิดว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเนอะ
มีทั้งข่าวว่ามีการโยนประทัดมีการแบบว่ายิงกันในอุโมง
ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบว่าเฮ้ยใครเป็นคนยิง
ทำไปทำมาวันนี้บทสรุปแล้วคนยิงเนี่ยก็เหมือนกลุ่มกาดด้วยกันนั่นแหละ
ทะเลาะกันเองแล้วก็ยิงทำให้วันนี้ในโลกทวิตเตอร์เนี่ย
มันร้อนหลายต่อหลายเรื่องพอสมควรนะครับ
วันนี้พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เขาเปิดเผยถึงเหตุการณ์วุ่นวายวันนี้จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บว่า
จากที่ได้รายงานนะฮะได้รับรายงานจากสน.พหลโยธินเนี่ย ครับ
หลังจากที่ผู้ชุมนุมเนี่ยเลิกชุมนุมแล้วเขาก็อย่างที่บอกว่ามีการประกาศยุติการชุมนุม
ปรากฏว่าได้มีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น มีการโยนประทัด
แล้วก็ได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่กลุ่มนึง
ซึ่งเราจะได้เห็นผู้ชุมนุมเนี่ยถึงขนาดจะต้องก้มตัวลงต่ำ ครับ
แล้วก็ไปหลบเลยนะฮะเพราะมันมีเสียงปืนเสียงประทัดเกิดขึ้นมาเนี่ย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้สอบสวนพยานไม่ต่ำกว่าสามปาก
มาจากอาชีวะปฐุมฮะ
เขาถามว่าเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นกาดตรงนี้
เขาบอกหนึ่งภาพกล้องวงจรปิด
อย่างเมื่อวานอย่างที่เรารู้ว่ามีการให้การไฟฟ้าเนี่ย
ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มครับรู้สึกจะหลายตัวพอสมควรนะครับเขาบอกว่าจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแล้วก็คลิปจากผู้สื่อข่าวเมื่อวานจะมีการรายงานผู้สื่อข่าวเกือบทุกช่องครับรู้สึกผู้สื่อข่าวของบัตรช่องสามได้ถ้าบัตรเจ็บด้วยใช่ไหมครับครับนะครับแล้วก็ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นมีการบันทึกภาพเก็บไว
ที่ชุมนุมด้วยเหรอ อันนี้แหละคือคำถาม เขาบอกว่าส่วนการพกปืนเข้าที่ชุมนุมจะส่งผลให้กับการดูแลความปลอดภัยในอนาคตหรือเปล่านั้นก็เป็น ส่วนหนึ่ง ทั้งจากการชุมนุมที่แยกเกียรติกาย แล้วก็การชุมนุมที่เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะอย่างไรก็ตามการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญอืม อะฮะครับ อืมครับผม
แต่ต้องเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธการนำอาวุธเข้ามาในการชุมนุมนั้นนะครับถือว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย นะครับซึ่งที่ชัดเจนตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วก็ครั้งนี้ซึ่งทางบชน.ใช่ฮะ นะครับเขามีมาตรการต่างๆในการดูแลความเรียบร้อยรวมถึงการสืบสวนสอบสวน แล้วก็จับกุมผู้กระทำความผิดครับ
โดยหลังจากนี้อาจจำเป็นจะต้องมีมาตรการอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับและจากการสืบสวนคืบหน้าไปมากแล้ว
วันนี้มีหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิด มีหลักฐานทั้งพยานหลักฐาน นะครับก็น่าจะได้ตัว แล้วก็อาจจะไปถึงตัว ผู้กระทำความผิด ฮะ ครับ อืมอือฮึ
ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเขาสามารถบันทึกใบหน้าของสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้ชุมนุมที่จับตัวหนึ่ง
จับตัวนะฮะในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ว่าเป็นคนยิงว่าคนนี้แหละเป็นคนยิงต่อมาผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหลายก็ได้เร่งสืบว่าคนคนนี้เป็นใคร
รายของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมีหน้าตาคล้ายกับชายบางคนที่ปรากฏตัวระหว่างการชุมนุมของ กลุ่มเสื้อเหลืองด้วย เขาว่าอย่างนั้น อืม
คนคนนี้เหมือนกับเคยไปอยู่กลุ่มเสื้อเหลืองด้วย อ๋อฮะอ๋อแล้วแฝงตัวมา
ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้เราเราพูดคำนี้ไม่ได้
เพราะว่าชาวเน็ตเขาจับพิรุธกันมาอย่างนี้ นะครับ อ่าฮะ
คนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุดคือนายกรัฐมนตรี ครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เขากล่าวว่าสำหรับเหตุการณ์ที่ยิงกันหลังการชุมนุมเนี่ย
เป็นเรื่องที่น่าเสียใจว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ
เห็นว่ามีถ่ายภาพก็คือนายกเขาก็รู้ว่ามีภาพถ่าย
มีอะไรตลอดมีการรายงานตลอดนะครับแล้วก็จะพิสูจน์ว่าใครเป็นคนทำกันแน่
ไม่อย่างนั้นก็จะโยนกันไปโยนกันมาเป็นกลุ่มนู้นเป็นกลุ่มนี้เป็นคนแบบว่า
เป็นมือที่สามบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็อีกพวกนึง
ที่กำลังบอกว่ารัฐบาลกำลังสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
อันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้นมานะครับว่ารัฐบาลเป็นคนทำเขาบอก
รัฐบาลมีแต่หน้าที่ดูแลความปลอดภัยรัฐบาลไม่มี ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้ นะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้จากการสอบสวนเขาบอกโอเคคุณไม่ต้องห่วง
เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดเยอะ
ว่าคนคนนี้เป็นใครเดี๋ยวชาวเน็ตเขาก็จะไปสืบว่า
คนคนนี้เป็นใครอะไรยังไง ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เตรียมขอสารออกหมายจับนายภาสพงศ์กุลอมรการอายุยี่สิบห้าปีครับ
ซึ่งวันนี้เป็นผู้ก่อเหตุที่ถูกรุมทำร้ายร่างกาย หลังหลังก่อเหตุนะครับ
เบื้องต้นเป็นความผิดฐานครอบครองอาวุธปืน
เนื่องจากมีหลักฐานตั้งแต่ก่อนและขนาดเกิดเหตุ
ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย แล้วก็พยานบุคคลด้วย
ชัดเจนมากมากนะครับส่วนอาวุธปืนนั้น เป็นลูกโม่
จุดสามแปด ถูกโดยปืนเนี่ยพบว่ามีทะเบียนนะฮะและแต่กำลังตรวจสอบเรื่องการครอบครองการพิมพ์ลายนิ้วมือถึงคราบเขม่านะครับ ปืนลูกโม่สามแปด
ซึ่งสาเหตุในครั้งนี้มาจากปัญหาส่วนตัวไม่น่าจะเกี่ยวกับการเมือง
อาจจะทะเลาะกันหรือคนคนนี้เป็นใครเดี๋ยวเขาจะมีการเช็คขึ้นมาว่าคนคนนี้เป็นใคร
ไม่ต้องห่วงทุกวันนี้เน็ตชาวเน็ตเก่ง
เก่งอยู่แล้วตามสื่อแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะ
อะมาถึงเรื่องแท็กซี่กันบ้างครับ ปกติเวลานั่งแท็กซี่เนี่ยพี่หนุ่มเคยนั่งไหม ครับ
เคยสิ ต้องเคย นั่ง เคยนะ เขาจะชวนพี่หนุ่มคุยเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหของพี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้คุยอะ ขับไป อ่าฮะ
อ่ามีเรื่องผี เรื่องฟุตบอล แล้วก็เรื่องการเมือง
ล่าสุดครับมีผู้โดยสารสาวคนหนึ่งฮะแท็กซี่ชวนคุยเรื่องการเมือง
เธอปฏิเสธคุยเรื่องการเมืองเจอคนขับแท็กซี่ไล่ลงจากรถครับ
แล้วก็ขอเก็บเงินด้วยนะครับกลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ครับ
ขณะนั่งรถกลับบ้านกลางดึกโดยระบุว่าเมื่อแท็กซี่ชวนคุยเรื่องการเมือง
ลุงแท็กซี่ชวนคุยเรื่องการเมืองเราปฏิเสธที่จะคุยบอกว่า
มาทำงานทั้งมาทำงานมาทั้งวันเหนื่อยแล้วไม่อยากคุย
ลุงแท็กซี่บอกไม่พอใจลงได้เลยนะครับ
เรางงมากค่ะเลยถามว่าไม่ตอบเนี่ยนี่คือเหตุผลเหรอคะ
เราเลยลงจากเราเลยเนี่ยจะลงเพราะว่าเขาไล่แต่ขอเก็บเงินคืองงกว่าเดิม
คือไล่ลงเสร็จขอเก็บเงินด้วย เก็บเงินค่าแท็กซี่ด้วย
ถูกต้องโดยบอกว่าเราเนี่ยโง่อวดฉลาดงงค่ะ
ด่าเราด่าพ่อแม่เราคือเราทำผิดอะไรเหรอ
แค่ไม่แสดงความคิดเห็นเท่านั้นเองต่อมาเจ้าของโพสต์เนี่ย
ซึ่งมีบาดแผลจากการถูกกระชากแขนนะฮะได้อัปเดตความคืบหน้าโดย
ได้นำเนี่ยใบรับรองแพทย์เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจพร้อมกับระบุว่า
แจ้งความแล้วนะคะเสียอารมณ์เสียเวลามากต้องออกกองอีก
กว่าจะได้นอนแต่ไม่ยอมเราจะไม่ยอมให้คนประเภทนี้
ไปทำแบบนี้กับใครอีกส่วนคนที่เข้ามาต่อว่าตนเนี่ย
ว่าพูดจากับผู้ใหญ่ไม่ดีเลยจึงขอตั้งคำถามกลับว่า
แล้วผู้ใหญ่ล่ะจะพูดยังไงกับคนที่เด็กกว่าก็ได้อย่างนั้นก็ได้เหรอ
เพราะสำหรับเราเนี่ยตนอายุไม่สำคัญเท่าวุฒิภาวะและก็ความคิดนั่นเองครับ
นะฮะก็โดนไล่ลงแล้วก็โดนเก็บตังค์ด้วยเธอก็เลยไปแจ้งความ
วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรถแท็กซี่
ครับคือล่าสุดเนี่ยนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็นัดผู้เสียหายเข้าไป ไกล่ เกลี่ยกับคนขับแท็กซี่นะฮะในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนมา ไกลเกลี่ย
นี่ครับมีคลิปนะฮะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ โอ้โหด่าผู้โดยสารอย่างนี้อื้อหืออะไรนะคะ โอ้โหหุบปากตั้งนานแล้วอื้อหือสุดเลยค่ะคุณลุง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นแท็กซี่ด่าผู้โดยสารด้วยทะ พูดดีมากเลย
ชื่อคุณสุภาพแต่ว่าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เลยนะคะ

ทำไมไม่โชว์เสื้อตะกี้นี้อะคะ

ชอบจัง สมองฉลาดเอาให้เพื่อนใช้

รถ ไปไปได้ไปได้ไปได้ดิคะพร้อม พร้อมค่ะมีทนายด้วยเอาไหมคะ โอ้โห

คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่จริงเนาะ
นี่แหละคือโลกรุ่นใหม่ทำอะไรทุกอย่างเป็นคลิป

คนรุ่นเก่าอย่างยุคอย่างเรานี่ยังครึ่งกลางเก่ากลางใหม่อะ

คุณลุงชื่อสุภาพคุณลุงก็แบบเราคิดถึงการขึ้นแท็กซี่นะแองจี้เนาะ
ลุงแกก็จะชวนคุยไปเรื่อย
สรุปเด็กคนนี้ก็ค่อนข้างจะแสบพอตัว

ถูกต้องนะครับผมมาคุยเรื่องการเมืองเธอก็ปฏิเสธ
คุณลุงก็ไม่พอใจ อืม เออทำไมไม่คุยกับลุง
ร้อยสิบเจ็ดบาท ก็ต้องจ่ายไป โอเคนะครับ
ก็เดี๋ยวช่วงหน้าครับผมตื่นรอยพญานาคนะฮะ

ตอนนี้ทางตำรวจกำลังมีการแถลงเนื่องจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้
มีหลายเสียงเหมือนกันว่าเฮ้ยอันนี้เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในคณะรัศดร

บางคนก็บอกเฮ้ยคนนี้น่าคุ้นนะเหมือนเคยมีอะไรมาก่อน
ในการชุมนุมที่รู้สึกจะเป็นหน้าที่มหาลัยรามที่รามกำแหง
บางคนบอกคนนี้ ชาวเน็ตบอกคุ้นว่าเป็นคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหง

บางคนบอกว่าเอาละไอ้คนที่ก่อเหตุเนี่ย
อาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในม็อบอีกสีหนึ่งหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นคนที่จะตอบคำถามเพราะว่าวันนี้เขาไปถามรองนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าอ้าวก็เขาทะเลาะกันเองอะให้ผมทำยังไง
วันนี้ตำรวจก็เลยจะต้องเป็นคนตอบนะฮะ
ซึ่งขนาดนี้ตำรวจกำลังแถลงข่าวอยู่พร้อมไหมฮะทางนู้น

ว่าทางตำรวจเขาแถลงข่าวว่ายังไงแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับ แถลงข่าวนะครับเขามีการ เอ่ออาจจะขอกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมในการชุมนุมด้วยในการดูแลความปลอดภัยต่างๆ ตรงนี้ทางนครบาลพร้อมไหมฮะที่จะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปช่วย ก็พร้อมอยู่แล้วนะฮะเราไปอย่างที่นำเรียนหลายครั้งนะฮะว่าตำรวจเนี่ยต้องการรักษาความสงบเรียบร้อยนะฮะในทุก
กลุ่มนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่า เราเองเนี่ยจะเป็นคู่ขัดแย้งก็ท่านผบตรเองท่านก็ได้ชี้แจงหลาย

ว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยแค่นั้นนะฮะ
ทุกวันนี้เราก็พยายามลดความขัดแย้งนะฮะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้สถานการณ์มันลุกลาม
ก็พยายามให้เขาเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายตามพรบชุมนุมสาธารณะ
เราก็พยายามพิสูจน์ทราบตัวบุคคลรวบรวมพยานหลักฐาน

แต่ว่าถ้าเกิดรวบรวมเป็นหลักฐานพิสูจน์ทราบตัวบุคคลแล้วเนี่ย
มันมีการกระทำความผิดในการชุมนุมนั้นเนี่ย
เราก็มีความเจ็บเป็นเนี่ยที่ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก็เป็นหน้าที่นะฮะ
ส่วนที่เราบอกว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมผู้จัดเนี่ย
จริงมันเป็นไปตามกฎหมายพรบชุมนุมสาธารณะอยู่แล้วนะครับว่า
ทางผู้จัดการชุมนุมเนี่ยก็ต้องร่วมมือนะฮะ
หรือร่วมกันปฏิบัติหน้าที่กับเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งหมดนะฮะ
ทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมและประชาชนเนี่ยคนอื่น
แล้วก็ร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อยในการกำหนด
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็เลยมีการออกข้อกำหนดหรืออะไรแนะนำ
ในการปฏิบัติหลายครั้งหลายหนนะฮะก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำ
ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสังเกตดูเนี่ยจะพบว่าทุกครั้งเนี่ยจะมีเจ้าที่ตำรวจเนี่ยออกไปนะฮะ
แล้วก็พยายามชี้แจงนะฮะผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
เราก็ บางครั้งเนี่ย
นะครับผมนั่นก็คือแถลงสดเลย นะฮะครับผม อืม

โอเคล่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้มีคำถามหลายกับหลายคำถามเหมือนกันว่า
สรุปแล้วผู้ก่อเหตุน่ะจากข่าวเบื้องต้น
เขาบอกว่าเป็นกาดของกลุ่มคณะรัศดร
กลุ่มรัศดรเขาก็บอกของเขาว่าไม่ใช่
ไม่ใช่กลุ่มคณะรัศดรเป็นผู้แฝงตัวมาหรือเปล่า
หรือบางคนบอกว่าชาวเน็ตเขาสืบไปสืบมาเขาพยายามไปค้นข้อมูลไปค้นข้อมูลมา
ปรากฏเฮ้ยคนนี้มันหน้าคล้ายกับตอนที่ก่อเหตุที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าสรุปแล้วตำรวจเขาสรุปตรงนี้ว่ายังไง

เอ้าเรากลับมาที่พญานาคดีกว่า

ต่างพากันทยอยมาดูรอยปริศนาคุณหนุ่ม ครับ
รอยที่ขึ้นมาจากบันไดรูปปั้นพญานาค

ใจเย็นนะนี่นะใจเย็น

สรรป่าตึงอยู่ที่ลำปางนะฮะ

หนึ่งแปดหกหนึ่งแปด

นะซึ่งวัดความกว้างได้ประมาณ

ได้ยินเสียงสุนัขเนี่ยเห่าหอน

หรือก็ไม่ได้สื่อสารกับหมารู้เรื่อง
หรือก็ไม่ได้สนิทกับเจ้าพระเจ้าอาวาสนะ

ปรากฏว่าหมาเนี่ยมันเห่าหอม

จากเลี้ยงปลาตรงนั้นก็ให้อาหารปลาตามปกตินะครับ

จึงเรียกเด็กวัดมาสอบถามว่าใครมาเล่น

ซึ่งเด็กวัดก็ตอบว่าไม่มีใครมาเล่น

เนี่ย หนุ่ม เนี่ยต้อง

ตอนเย็นด้วยวิญญาณมายูมันเข้าสิงเหรอ

นี่ฮะชี้รอยพญานาคนี่ฮะ อืม

หนุ่มอยากจะรู้อะไรไหมเป็นตัวอะไรอะ
เป็นตัวอะไรคืออะไร เป็นเขาว่ากันอย่างนั้น เป็นพญานาคเหรอ
มีหมดมีหมดมีหมดเดี๋ยวนี้เขามีการขายเลยค่ะ หนุ่มจะฟังประวัติไหมหรือหนุ่มจะสงสัยอะไร หรือหนุ่มอยาก เขาทำขายเลย ทำขายเลย ขอฟังประวัติหน่อยสิเป็นยังไง
จะสนแหน่รู้ไหมว่าชาวบ้านเขาว่ายังไงกันหนุ่มจะถามคำถามบ้าๆบอๆปัญญาอ่อนอีกหรือเปล่าอยากรู้

ถ้าถามอีกหนุ่มก็เอาสคริปต์ไปอ่าน

กูอ่านยังไม่ทันถึงสามพารากราฟเลยหนุ่มถามใหญ่

เห็นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญไงคชาพาพาไปดู

เขาบอกบันไดพญานาครูปปั้นพญานาคก็ปั้นมานานแล้วล่ะ

ถ้าเธอรู้เธอก็จะฉลาดเกินนึกออกไหมเธอต้องตอบไม่รู้
เพราะว่าเขาปั้นตามนิมิต ฝันฝันที่มีสองตายายเนี่ยเข้าฝันให้ช่วยสร้าง
ซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าโอ้ตายแล้วเงินทองก็ไม่มีไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาสร้าง

เขาก็เลยไปถามเจ้าของโรงงานเซรามิก

กล่าวว่ามันเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะ
แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่เขาเชื่อว่าเป็นรอยงูใหญ่หรือรอยพญานาค
เนื่องจากสำนักสงฆ์แห่งนี้เคยเป็นเส้นทางเดินทัพของทหารสมัยโบราณ

เรื่องที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นบ่อยครั้งอยู่

นะครับผมแต่ก็รอยก็ชัดอยู่นะ

เร็วฉันจะอ่านข่าวหนิงปณิตา
โอ้โห มีนะ สรุปแล้วแหละเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเล่า เดี๋ยวรอ เออ อืม เร็วๆ รีบอ่าน ฉันจะอ่านข่าวหนิงป ณิตา อ่าอ่า เอา ไป
ดูอีกเรื่องหนึ่งที่เขาฮือฮากันนะฮะเรื่องของกระดูกของน้องไตเติลเป็นสี

เด็กชายณัฐพัฒน์นำตระกูลวัด
อายุแปดปีแปดเดือนครับเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากที่ประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อย
ว่าอัฐินั้นมีเป็นสีชมพูนะฮะ จนเกิดการพูดไปต่างๆนานา ครับ
โดยเชื่อว่าเด็กนั้นบริสุทธิ์แล้วก็มีบุญ คือทางด้านนายสุทธิชัย
อายุห้าสิบปีเป็นคุณตานะครับบอกว่ากระดูกที่มีสีชมพูนั้น
เป็นเท่าอัฐิของน้องไตเติลครับซึ่งเป็นเด็กพิเศษตั้งแต่แรกเกิด
ตนและภรรยาเนี่ยเลี้ยงดูมาตั้งแต่แรกเกิดนะครับหลังจากที่พ่อแม่ของน้องนั้นแยกทางกัน
โดยน้องเสียชีวิตลงด้วยอาการทางสมองนะฮะสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่
นั้นก็ใช้ชีวิตอยู่แต่บนเตียง พูดไม่ได้เลยแ ต่มีความน่ารัก ครับ อืม
สุภาพอ่อนโยนเป็นคนใจบุญ ด้านทางด้านนายมาดามแก้วน้อยนะฮะ
เป็นสับปะเลอของวัดก็บอกว่าหลังเสร็จพิธีประชุมเพลิงเรียบร้อยเนี่ย
ก็ไปเก็บเท่ากระดูกของคนตายเนี่ยแหละฮะ ปรากฏว่าไปพบว่ากระดูกบางส่วนมีสีเป็นสีชมพูชมพู ครับอ่าฮะ
โดยสภาพสมบูรณ์ก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะฮะ แต่ก็นับว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นนะ
ฮะ ครับผม คือเป็นบริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะ เถ้าอัฐิก็เลยเป็นสีนี้นะครับ
เขาบอกแบบนั้น ก็ทางสัปเหร่อก็บอกว่าแหมตั้งแต่ตัวเองเผาศพมาไม่เคยเจอ อือฮึ
กระดูกใครเป็นสีแบบนี้ อืม อาจจะ ไปไปไปไปไปไปผสมกับ อะไรฮะ ก็เป็นความบริสุทธิ์
นะตอนเผาใช่ไหมพี่หนุ่ม อ่าแต่ชาวบ้านก็เชื่อแบบนั้น
ชาวบ้านก็เป็นของเด็กแล้วเป็นบริสุทธิ์ก็ว่ากันไป ครับผมนะฮะ
นิงรับเคืองมดดำ เดี๋ยวกลับมา อืม สักครู่ครับ

นิงรับตรงแอบเคืองมดดำ
นางเดินทางไปทำบุญแล้วก็ซื้อประทัดถวายไอ้ไข่ที่วัดเจดีเต็มคันรถ
มดดำคชาพาเข้ามาคอมเมนต์ล่าสุดนะฮะหนิงปณิตาเปิดประเด็นนี้วันนั้นไปแก้บน
ทั้งงานละครและงานส่วนตัวสมหวังสาม สมหวังสามงาน
หนุ่มกระแดะนะปิดแมสนะ ซึ่งประทัดจริงๆของหนิงเนี่ยแค่สิบกล่อง
แอบเครื่องนะนางว่า หล่อนเครื่องฉันเหรอ เหรอ
ฉันชอบตอนแอปตอนกล้องมาแล้วแอปจังเลยอะ เฮ้ยอยู่ดีหนิงก็ไม่คุยว่ะ เออชอบแอปมากเลยแอป
คืองนะแต่ก็เข้าใจมันเป็นสไตล์การคุยของมดดำอยู่แล้ว
ปกติเราคุยกันไม่มีคำหยาบอยู่แล้วไงกับหนิง
คุณหญิงช่วยเปิดไฟในรถหน่อยได้ไหมอยากเห็นหน้าชัดชัดเออ

ไปทำอะไรวัดไอ้ไข่เธอเธอขอพรอะไรวัดไอ้ไข่แล้วได้
ขอแบบที่เธอขออะจุดประทัดแบบที่เธอจุดอะ
ฉันจุดนิดเดียวฉันไม่ได้จุดไร้สติเป็นคันรถอีบ้า
คุณหนิงครับช่วยช่วยดันกล้องสูงขึ้นนิดนึงนะฮะ
อ่าฮะ ทำไมฮะ ทำไมฮะ ของใหม่มันโผล่

เ มดดำ ฮ้ยเขินเขิน
ชอบชอบตอนแอปเนี่ยเนาะเมา

กรุณา ส่วนตัวขอละครขอชีวิตครอบครัว อืม
แล้วทัวร์ลงเหรอได้ข่าวทัวร์ลงเหรอ
ฉันไปเม้นปุ๊บแล้วทัวร์ลงลงหล่อนเหรอ

หล่อนอยากจะอธิบายให้ประชาชนเขาฟังว่ายังไงบ้างเนี่ยหล่อนพูด
ครับผม ดิฉันไม่ต้องอธิบายคุณมดดำคุณทำ

ทัวร์ลงนาง ชอบดีมีคืน

แม่หนิงตกลงคือ เดี๋ยวจะมี
เรียกว่าจะไปจะไปไอ้ไข่ไหมคะ

เพื่อนทำบุญเพื่อนทำดีอะชมบ้าง ว้า

มดดำมดดำ

ฉันนั่งร้องไห้กับหนุ่มกัญชัยทั้งวันเลยถามสิ

เอากล้องกระดกขึ้นข้างบนนิดนึง

ไม่อยากเห็นของใหม่ไม่อยากเห็นของใหม่
ไปไปโอเคขอโทษนะ

เออ มันเป็นเคล็ด เหรอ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

คนที่ไปไหว้อะเขาสอนว่า
การจุดประทัดอะคือคนที่สำเร็จแล้วแล้วคุณ

ให้เราไปนั่งทับบนกองความสำเร็จ
มันเป็นเคล็ด อ๋อไปเลยเป็น

เหมือนไปนั่งทับบนประทัดนั่นเอง

แหมขึ้นไปนั่งทับเหมือนเป็นนั่งทับบนรถทัวร์นะ

พอแล้ว

มันไม่ค่อยสุภาพในการออกทีวีนะ ของ ของใหม่ นิว นิวนิวนิวเนี่ยนิวลุก

ฉันเลี้ยงมันไง มดเลี้ยงสิ อ่าฮะ อ่า อุ้ยสร้อยคอเพชรนะ เห็นไหมล่ะ
สร้อยเพชรนะ เออใช่ นางบล็อกค่ะ
นะครับผมมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างนะฮะ
วันเสาร์นี้ครับพี่ตูนกับน้องก้อยของเราก็จะเข้าพิธีวิวานะครับ
แต่งงานพี่ตูนกับน้องก้อยด้วยนะครับนับว่านับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่วันฮะ
สำหรับคู่รักมาราทอนอย่างคุณตูนบอดี้แลมแล้วก็คุณก้อยรัชวิน
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยจะจูงมือนะครับเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันเสาร์นี้ ยี่สิบแปด
พฤศจิกายนนะครับล่าสุดครับหนุ่มตูนครับ
ที่เป็นแฟนคลับของนะฮะทีมสเปอร์นะครับนะฮะก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวสุดประทับใจ
เมื่อนักฟุตบอลในดวงใจของเขาอัดคลิปอวยพรให้
ส่งข้อความมาอวยพรงานแต่งนะครับแล้วก็มีคนหน้าบานหนักมาก
แล้วก็ มีการบัฟบอ กว่า อ ย่าให้ ฟานได เนี่ย ส่งมาบ้างละกัน Happy Wednesday uh, from me, Diego and
แฮชแท็กใครช่วยบอกพี่ฟานให้ที
ฮ่าฮ่าตอนนี้กำลังเถียงกันว่าจะให้ลูกเนี่ยเชียร์ทีมอะไร
ถูกต้องนะครับส่วนคุณก้อยเขาเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ

ผมอยากจะส่งไลโอไปให้แล้วกัน

เคยได้ยินแต่ชื่อ รุ่นแองจี้ไม่น่าจะทัน

เป็นว่าบอลโดนแล้วก็ทำให้ได้แชมป์ได้แชมป์โลกใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือปีนั้นเนี่ยคือมีการแข่ง ฟุตบอลโลก ครับผม ฟุตบอลโลกครับ
แล้วในรอบแปดทีมอะไรก็ข้อมูลใหญ่ละ
รอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยก็คือทางอาร์เจนตินาเนี่ยเจอกับอังกฤษ

ลูกแรกเนี่ยก็คือเขาเนี่ยกระโดดหม่ง
แต่ว่าทางโกของทางฝั่งของอังกฤษ

ก็พยายามฟ้องว่าไม่ใช่นะเมื่อกี้นี่มันคือเป็นมือของ

สุดท้ายแล้วตอนหลังพอลูกที่สองเนี่ยแกก็ลากแบบเกือบครึ่งสนาม

ก็เลยเป็นแบบว่าสุดยอดของนักเตะอีกคนหนึ่งของโลก

แต่อีกส่วนหนึ่งอะมาจากหัตถ์ของพระเจ้า อื

แล้วก็ตัวเขาเองก็มีปัญหาเรื่องของ
เรื่องของยาเสพติดเรื่องอะไรต่างนานามากมาย
เขาก็เคยออกมาพูดเป็นประโยคเด็ดของเขาคือบอกว่า
ชีวิตของเขามีแต่ดำกับขาว

คือสุดขั้วเลย สุด โต่ง คือ สุดขั้วสุดกับ ชอบผมชอบผม

เบรกเบรกเบรก อ่าเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อครับ

ล่าสุดเนี่ยแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวเกาะพีพีฮะ

หนุ่มถามได้ไงนะเบอร์อะไรเหรอ
มันใช่คำถามที่จะถามไหมครับเบอร์อะไร ปะ รายการเราไร้ ใส่ชุดว่ายน้ำต้องเบอร์ด้วยล่ะ
สาระมาชั่วโมงแล้วไปดูอะไรที่มันมีสาระกับไทยรัฐนิวโชว์กันดีกว่านะฮะข่าวจริงๆแล้ว ตำรวจเขาว่ายังไงไปติดตามกันสวัสดีนะฮะ ครับผม อ่าฮะ สวัสดี